เดี๋ยวเราไปดูเห็นบ้านการเมืองกันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้บอกเลยว่าน้ำท่วมนะคะเยอะมากเลย
โดยเฉพาะนะคะพี่น้องพื้นที่ที่อุบลที่ภาคอีสานนะคะ
และแต่ว่ายังมีเรื่องดีเกิดขึ้น
คือพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็ลงไปช่วยเหลือเต็มที่
แต่มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งทำพี่บินของเราน้ำตาแตก

เพราะว่าอะไรพี่ไทยเอกพันธ์น้องชายของเขา
เนี่ยน้องชายของพี่บินเนี่ยทำเซอร์ไพรส์
ควักเงินส่วนตัวหนึ่งล้านบาทค่ะให้พี่บินเอาไปช่วยชาวบ้าน
ตอนนี้กำลังน้ำท่วมหนักเลยที่จังหวัดอุบลราชธานี
อย่างที่รู้กันนะคะว่าพี่บินลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
ที่จังหวัดอุบลเป็นเวลาเกือบเดือนแล้ว
ลุยน้ำลุยฝนเอาเข้าของแล้วก็เงินส่วนตัว
ไปให้ประชาชนคนเดือดร้อนได้ประทังชีวิตกัน

แล้วก็ควักเงินจากกระเป๋านะจนหมดแล้ว
ควักเงินตัวเองเอาเข้าเนื้อเลยหมดแล้วอะ

จนถึงวันนี้ยังไม่เห็นมีหน่วยงานไหน
เข้ามาดูแลพ่อแม่พี่น้องแบบจริง

แกก็จะเห็นถึงความเป็นจริงในพื้นที่นะคะ
เหมือนกำลังใจมันใกล้จะหมดแกบอกแบบนั้น
พี่ไทยเองค่ะก็บินตรงไปเลยไปหาพี่ชายพี่บิน
ถึงอุบลค่ะลุยน้ำท่วมไปแหละคุณผู้ชมค่ะ
เซอร์ไพรส์ด้วยการควักเงินสดจำนวนหนึ่งล้านบาท

ได้มาจากการขายเลขทะเบียนรถยนต์ค่ะ
เลขสองกไก่มมเก้าเก้าเก้าเก้าของตัวเองนั่นแหละ
ก็เลยขายมาแล้วก็เอามาให้พี่บินมาให้พี่ชาย
เป็นภาพที่น่าประทับใจคุณผู้ชมค่ะกลัวเงินมันเปียกน้ำอะเนาะ
ก็เอาใส่เสื้อชูชีพมาเลยแบบนี้
งานนี้พี่บินค่ะน้ำตาแตกไปเลยนะคะ

ที่พี่บินดีใจมากจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
ก็เพราะว่าจะได้เอาเงินจำนวนนี้ไปสมทบค่ะ
กับที่เหลือจากการขายเสื้อยืดนั่นแหละ
คือส่วนหนึ่งพี่บินแกขายเสื้อยืดด้วยใช่ไหมเพื่อหารายได้ เออ ค่ะ
แล้วก็เอาเงินจำนวนนี้แหละที่น้องชายให้มาสมทบช่วยกัน
ไปแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องคนอุบลกว่า สี่พัน ครอบครัวค่ะ
ที่ต้องเผชิญนะคะกับน้ำท่วมไปอีกหลายเดือนเลย
เดี๋ยวเราไปดูภาพความประทับใจระหว่างพี่น้องฝาแฝดคู่นี้กันค่ะ

คนนี้เหรอ ใช่ครับ นะครับนี่นะครับหนึ่งล้านบาทโอ้ย จอด จอดเรือรอเลย นี่ครับ
คือหนึ่งล้านบาทสด
ตอนนั้นที่ ช่วยช่วยช้างช่วยช้าง
รู้สึกว่าชาวบ้านนี่ลำบากมากทุกแสนสาหัส
ได้เงินไปแล้วแต่คุณบินจะไปจัดการนะครับว่าจะไปทำอะไรบ้าง
ล้านบาทนี้นะครับจะถึงมือพี่น้องประชาชน

นะผมไม่ดีเท่าไหร่เขาดีมากมาก ให้ตังค์ด้วยตบด้วยเรียกตบรางวัลครับอย่างนี้เขาเรียกตบ

บอกเลยว่าแน่นมากไม่ใช่เงินแน่นนะ
เสียงแน่นปัก ก็ตบรางวัลไงตบ
โอ้โหน่ารักจริงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกน้ำจิตน้ำใจคู่นี้

ช่วยเหลือโอ้โหคนอุบลแบบยกให้เป็นพ่อเมืองไปอีกคนไปเลยอะ
คือเข้าใจนะว่าน้ำอาหารเข้าถึงอยู่แล้ว
แต่ว่ามันเป็นปัจจัยแบบเล็กน้อยที่เขาได้ดำรงชีวิตต่อจริง

คุณผู้ชมมาต่อกันอีกที่หนึ่งความช่วยเหลือละกัน

แล้วก็พี่เสถียรทำมือลงพื้นที่นะคะอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ
ไปบริจาคข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
แล้วก็ผ้าห่มจำนวนเจ็ดร้อยชุดเลย

ส่งมอบให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่นะ

ยังให้ฟางฟางนั่นแหละสำหรับเป็นอาหารสัตว์ด้วย

ไม่ได้มาแค่ก้อนสองก้อนนะจ๊ะฟาง
มาเป็นคันรถเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละแล้วก็พี่มนต์แคนนะลงเรือลุยน้ำไปค่ะ
ก็ไปมอบของให้กับชาวบ้านด้วยตัวเองเลย

ให้กับชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนด้วยนะคะ

ที่เกี่ยวข้องลงไปช่วยเหลืออย่างจริงจังเลย
ฝากบอกมาก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ